ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเอง
ก็สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ออกไปชี้แจงกับทั้งทางพระ

การเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั้น
เข้าไปด้วยมือเปล่าไม่มีอาวุธนะครับ
ทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย

ต้องพยายามชี้แจงทำความเข้าใจให้ได้
เพราะว่าศาลนั้นได้อนุมัติหมายจับพระธรรมชโย
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไปแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายเข้าใจด้วยว่า
เจ้าหน้าที่ไปตัวเปล่าไม่ได้มีการพกพาอาวุธเข้าไป
แม้แต่โล่เลยนะครับหรือว่ากระบองก็ไม่มี
พร้อมระบุได้ว่าสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ทำความเข้าใจกับพระลูกวัดและลูกศิษย์ของวัดทุกคน
เพราะว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดแล้ว
ยกเว้นประตูห้าและประตูหกที่เกิดการกระทบกระทั่งกัน
พร้อมตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงไม่ยอมเข้าตรวจค้นวัด
ส่วนคำสั่งคอสชที่ให้เรียกพระลูกวัดพระธรรมกาย
รายงานตัวกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคเหนือ
ภายในเวลาหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
หากไม่มารายงานตัวตามหมายเรียกสองครั้ง
ก็ต้องออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป
นายภัยบูลนิติตะวันอดีตคณะกรรมการปฏิรูปแนวทาง
และมาตรการป้องกันพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เห็นว่าพระลูกวัดและลูกศิษย์ของวัด
ไม่ควรจะอ้างเหตุผลที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย
ทั้งการอ้างว่าพระธรรมชโยเป็นคนดีไม่สามารถจับกลุ่มได้
แล้วก็ไปอ้างว่าการค้นหรือดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกาย
เป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา
เพราะว่าถือว่าเป็นข้ออ้างที่ผิดนะครับ